ส่วนที่จังหวัดเลยนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะก็เป็นสาวธอมเนี่ยนะฮะ
ออกไปหาปลาแต่ว่าจู่ก็กลายเป็นศพ
เพราะว่าไปเจอคนร้ายเอาปืนมายิงบริเวณด้านหน้าอกทะลุไปที่หลัง
บริเวณที่เขามีการศักยันต์ห้าแถวด้วยนะครับ
ตำรวจโรงพักหนองย่าปล่องนะฮะจังหวัดเลยเข้าไปตรวจสอบศพของนางสาวดวงจันทร์ทองดีนะฮะ
ก็เป็นสาวธอมวัยยี่สิบเก้าปีนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในสระน้ำท้ายหมู่บ้าน
ป่าไม้งามอำเภอวังสะพุงพบถูกยิงด้วยปืนที่ไม่ทราบชนิดเข้าที่บริเวณหน้าอกทะลุหลัง
ตรงกับที่เขามีการศักยันต์ห้าแถวไว้พอดีนะสองรูแล้วก็ทะลุศีรษะอีกหนึ่งรู
ไม่พบปลอกกระสุนในจุดเกิดเหตุและไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในจุดเกิดเหตุ
ที่ริมสระน้ำพบอุปกรณ์การจับปลาของผู้ตายตกอยู่นะครับ
ชาวบ้านให้การว่าผู้ตายออกไปหาปลาที่สระน้ำท้ายหมู่บ้านคนเดียว
สักบ่ายโมงเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นสามนัดแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งสี่โมงเย็นเพื่อนของผู้ตายไปตามหาที่สระน้ำทำไมไม่กลับบ้านสักที
สุดท้ายก็พบว่ากลายเป็นศพนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุ
แล้วก็เร่งติดตามหาคนร้ายที่ก่อเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ